เมื่อวานนี้นะครับไทยรัฐจอบประเด็นได้นำเสนอเกี่ยวกับกลุ่มรถซิ่งที่เรียกตัวเองว่าแก๊งใบกล้วย
ซึ่งไปปิดถนนก่อเหตุทะเลาะวิวาทหลังจากเที่ยวสงกรานที่บางแสนนะครับ
เป็นเหตุให้มีเยาวชนเสียชีวิตในที่เกิดเหตุหนึ่งราย
ซึ่งเบื้องต้นคาดว่ามีผู้ก่อเหตุนับร้อยคนรุมทำร้ายคนเพียงคนเดียวนะครับ
เหตุการณ์ผ่านไปเพียงแค่ สอง วันเท่านั้นนะครับ
กลุ่มดังกล่าวได้เข้ามามอบตัวกับตำรวจภูธรบางปะกงแล้ว สิบหก ราย
ตำรวจก็ได้แจ้งข้อหาทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนถึงแก่ความตาย สี่ ราย
ส่วนที่เหลือได้ถูกกันเอาไว้เป็นพยาน แล้วก็ใช้วิธีกดดันให้กลุ่มผู้ก่อเหตุออกมามอบตัวเพิ่มนะครับ
ขณะที่ครอบครัวของผู้เสียชีวิตก็ยังคงทำใจไม่ได้กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ติดตามเรื่องนี้จากรายงานของทีมข่าวเฉพาะกิจไทยรัฐทีวีครับ

เขาต้องเรียกใครไม่ว่าแม่แม่ช่วยทีหรือตาหรือย่าช่วยที
มันได้ยินเหมือนเสียงเขาเรียกเรา
ผู้เป็นแม่ยากเกินทำใจเมื่อลูกชายคนโตที่เป็นความหวังต้องมาพบกับเหตุการณ์แสนโหดร้ายและจากไปอย่างไม่มีวันกลับ
ลูกชายมีนิสัยเป็นคนพูดน้อยร่าเริงอัธยาศัยดี
จึงเป็นที่รักของครอบครัวและเพื่อนฝูง

แต่ก็ล่าเริงถามได้ทั้งคลองพิกุดเลยระแวกเนี้ย
จะเป็นคน แบบว่าไม่ก้าวร้าว

เหตุการณ์ครั้งนี้แม้จะไม่ได้ชีวิตลูกชายคืนสู่อ้อมอก
แต่ก็ฝากความหวังให้ตำรวจนำคนผิดมาลงโทษ
หนึ่งในเพื่อนสนิทที่อยู่ในเหตุการณ์ทะเลาวิวาส
เมื่อคืนวันที่ สิบเจ็ด เมษายนเล่าว่า
กลุ่มผู้ก่อเหตุมีสมาชิกไม่ต่ำกว่าห้าสิบคน
ขณะที่กลุ่มของตนมีน้อยกว่าและส่วนใหญ่เป็นเยาวชน
หลังจากไปเล่นน้ำสงกรานที่บางแสน
ก็มีเรื่องกระทบกระทั่งกันแต่ไม่คิดว่าเหตุการณ์จะบานปลาย
แล้วเขาก็เฟี่ยงขวดใส่ฝั่งผมก็เลยตอบโต้ไปครับ

ก็เลยขับไปหายไปอีกครับไปดักอยู่ตรงที่เกิดเหตุนะครับ
เฟี้ยงขวดเฟี้ยงหินปลาไม้มาแบบนี้ครับ

มีพี่คนหนึ่งเขาเห็นเขาบอกว่าเพื่อนโดนเพื่อนโดนลุม
ก็เลยหันไปก็เลยวิ่งไปช่วยแต่ช่วยไม่ทันนะครับ
แม้จะต้องเสียเพื่อนรักไปแต่กลุ่มเพื่อนยืนยันว่า

เพื่อเป็นการแก้แค้นเอาคืนกับคู่
อริ มาหาลูกเอาเสื้อตัวเนี้ยมาให้ลูก

รูปนี้นายเชิดศักดิ์ฤทธิเดช
ได้ใส่เสื้อตัวโปรดที่แม่ซื้อให้
ซึ่งผู้เป็นแม่เองก็ไม่คาดคิดว่า
จะเป็นเสื้อตัวสุดท้ายที่ซื้อให้ลูกได้ใส่
เพื่อถ่ายรูปตั้งไว้หน้าโรงศพ
รัฐทีวี รายงาน